ในปัจจุบันนี้ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองก็นิยมเรื่องของความสะดวกสบาย และก็สามารถบริหารจัดการเรื่องของเวลาได้ครับ
ทำให้ผู้ประกอบการซูเปอร์มาร์เก็ตต้องมีการปรับตัวในการไปเพิ่มโซนบริการอาหารปรุงสำเร็จแล้วก็เพิ่มความหลากหลายของสินค้าเป็นการตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่ม

เสิร์ฟพร้อมกับแชมเปญช็อตและขนมปัง ซึ่งเป็นเมนูที่ลูกค้าสามารถเลือกวัตถุดิบได้ตามที่ต้องการ และเชฟเองก็สามารถปรุงอาหารได้ในทันทีค่ะ
เป็นการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และการรับประทานอาหารที่สดใหม่และรับประทานได้ในทันทีค่ะ
เราเน้นให้ลูกค้าเนี่ยได้สะดวกนะคะ สะดวกแล้วคือราคาไม่ไม่ได้สูงเกินไป
นอกจากนี้เนี่ยคือลูกค้าในปัจจุบันเนี่ยต้องการความเร่งรีบ
การทำแบบบาร์เนี่ยนะคะ คือลูกค้าสามารถทานแล้วก็ไปได้เลย
โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการทานเป็นคอร์สหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
โลกพัฒนาไปแล้วก็วันนี้เราก็พัฒนาตามนะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากเสมอคืออยากจะบอกว่าเราเองเนี่ยในฐานะต้องบอกผู้ประกอบการ
เราก็อยากจะนำสิ่งที่ดีที่สุดก่อนใครมาเสนอแก่ลูกค้านะคะ
เพื่อที่จะลูกค้าบางครั้งเนี่ยคิดว่าถ้าจะมีก็ดีนะ
แต่เราเนี่ยไม่ต้องรอให้ลูกค้าคิดเราพยายามนำมาเสนอก่อนเลยนะคะ
นอกเหนือจากนี้ค่ะยังชูความเป็นผู้นำในตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ต

ที่รวบรวมสินค้าด้านอาหารที่ครบครันและดีที่สุด
โดยคัดสรรจากทั่วทุกมุมโลก
คนไทยที่ไปเมืองนอกก็จะเห็นสินค้า
แล้วก็ได้เคยไปลองทานอาหารจากหลายๆประเทศ

อาจจะไม่มีโอกาสไปช่วงนี้แต่อยากทาน
อยากจะอยากจะได้มาซื้อหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

Tourist ที่บางทีมาเที่ยวสักอาทิตย์หนึ่ง

หรือว่าอยากจะลองอาหารไทยที่อร่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ย

ในส่วนที่ลูกค้าไทยที่แบบเคยไปเที่ยว

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความเป็นความต้องการ
ที่แบบตอบโจทย์ของของทุกกลุ่มลูกค้า

เพิ่งปรับไปเองนะคะไม่กี่อาทิตย์นะคะเพิ่งเปิด
แล้วก็ ในส่วนของโคราชนะคะ
ที่เดี๋ยวนี้นะคะเราจะมี งานเฉลิม
เช่นสินค้าในกลุ่มอาหารสด

และเป็นตัวที่สร้างความแตกต่าง
เน้นที่สุดแห่งฤดูกาลสินค้าจากทั่วโลก
สินค้าอุปโภคบริโภคนำเข้านับร้อยรายการ
กลุ่มสินค้าเพื่อสุขภาพและออร์แกนิค
และกลุ่มสินค้าพิเศษค่ะ

ด้วยการจัดโปรโมชั่นและกิจกรรมส่งเสริมการขาย
รวมถึงการร่วมโปรโมชั่นกับบัตรเครดิตธนาคาร
ให้ลูกค้าได้รับความคุ้มมากที่สุด
วันนี้นะคะสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพนะ
ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงนะคะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ซื้อของนะคะตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ
มาแลกรับเป็นส่วนลด on top นะคะได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
แล้วก็โปรโมชั่นนี้เนี่ยก็คือ
และเล็งจะขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง
โดยมองหาทำเลที่มีศักยภาพ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน